คุณผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านสองหลังเขาบ้านติดกันนะฮะหลังที่มีกล้องเนี่ยหลังที่เขานั่งกินข้าวอยู่เนี่ย
ก็นั่งกินไปนั่งกินมาสักพักเฮ้ยฝั่งตรงข้ามเฮ้ยทำไมมันมีเปลวไฟเฮ้ยเพื่อนบ้านไฟไหม้
แล้วไปดูว่านาทีนี้คนที่อยู่ฝั่งนี้จะตัดสินใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้ายังไงครับ
นี่ ซาวอาจจะดูแบบ หวานหวานหน่อยนะ โอ้โห ใช่ค่ะ
สิ่งที่ทำคือเพื่อนบ้านวิ่งไปช่วยดับครับ

เพราะนั่งกินข้าวอยู่เหลือไปเห็นเฮ้ยไฟไหม้ต้องช่วยกันดับครับ
ก็มีเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อกแล้วบอกว่าช่วยได้ไวช่วยได้ทัน
ไม่งั้นเหลือแต่โครงภัยใกล้ตัวครั้งแรกที่เห็นไฟไหม้ต่อหน้าต่อตา
รนไปหมดทำอะไรไม่ถูกนะฮะแต่เขาก็ไปช่วยดับจนได้ครับ
แล้วคนในบ้านก็ออกมาช่วยกันนะฮะ
ภาพก็เป็นไปตามที่เราได้นำเสนอตอนนี้เลย

ในบ้านแต่ไม่มีเสียงตอบก็คือไม่มีใครอยู่บ้านคงออกไป
ข้างนอกกันหมดหลังจากนั้นก็เลยติดต่อทางโครงการให้ช่วย
แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็แจ้งไปทางเจ้าของบ้านว่าเฮ้ยไฟไหม้บ้านคุณนะ
ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านวิ่งมานะไปตรงที่ประตูที่ไฟมันลุกอยู่น่ะนะฮะแล้วก็เปิดออกแล้วก็ช่วยกันดับไฟจนสงบขึ้นมาได้
เบื้องต้นนะฮะพบว่าประตูและวงกบตรงนั้นเนี่ยรวมทั้งเข้าของด้านในถูกไฟไหม้เสียหายไป
นะทราบว่าไฟมันลุกไหม้จากห้องข้างนะอยู่ที่ด้านนอกของอาคารนะฮะเขาบอกว่าอันนี้ผู้โพสต์มาบอกทีหลังนะฮะว่า
โชคดีนะที่แบบคือเขาไปกินข้าวอยู่หน้าครัวแล้วมันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านก็เลยเห็นว่าไฟไหม้พอดี
ถ้าเกิดว่ากินอยู่ในบ้านอาจจะไม่เห็นไฟอาจจะลุกลามไหม้ทั้งหลังก็ได้
แต่ว่าต้นสายไปเหตุก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมไฟมันไหม้ตรงนี้ได้อย่างไรก็คงต้องหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ
มีเพื่อนบ้านดีชีวิตก็ดีแบบนี้นะคะถูกต้อง